แม่ดอน แม่ดอนธีรธาดาตอนเห็นแล้วฉันตกใจมาก นางได้ถูกเชิญจากหลุยส์วิตตอง หลุยส์วิตตองเนี่ยก็ให้ไปที่ หลุยส์วิตตอง
ให้ไปที่เอ่อก็คือแบบเขาก็คงจะมีแบบ ก็เป็นเซเลบเท่านั้น ต้องเป็นเซเลบเหรอ
เดี๋ยวสีแดงนั่นคือรถเหรอคะ อันนั้นคือลีมูซีนมารับนาง แม่เจ้า ยาวไปพี่ฮะแล้วเลี้ยวลอนดอน
หลุยวิตองส่งรถคันนี้มารับ มาเลยค่ะ ฉันอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟังไหม
อย่างอย่างยี่ห้อเก๋ดังอะไรอย่างเงี้ไม่ว่าจะเป็นคาเทียเนี่ยเขาจะดูเลยนะ
แล้วเขาเชิญนะ จากคนเกสหนึ่งคนแล้วก็ให้ให้ผู้ติดตามไปด้วยอีกหนึ่งคน
อาจจะเป็นสามีไปลูกไปอะไรก็แล้วแต่
แล้วพอลงปั๊บก็มีลีมูซีนแล้วก็มีบัตเลอร์เนี่ยรออยู่กับตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ไป
รับประทานอาหารสามมื้อมิชลีนหมดทุกวันที่อยู่ห้าวัน

จะมีช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ย

แบบเป็นธีมดอกไม้เนี่ยเครื่องประดับเป็นดอกไม้นางก็จะแต่งทั้งแวร์ซายเนี่ยห้องหนึ่งเป็นดอกไม้แต่เนี่ยมี guest ไปประมาณสักหกคน มีมีหนึ่งคน เออเป็นพวกแบบโรงสีข้าวอะ ของคนไทยมีใครได้ไปบ้างอะ คือ

เสร็จแล้วเนี่ยนะ น่าจะเกิน
เสร็จแล้วเนี่ยเกสต่างนี่ก็มาจากซาอุมาจากอะไรก็มีเยอะแยะมาก
คนไทยก็มีหนึ่งแล้วเขาก็เข้าไปในแต่ละห้องไปดูดู
พอดูเสร็จเนี่ยเขาจะมีห้องเฉพาะ สนใจอันไหนเนี่ยก็บอกไป
แล้วเขาก็จะไปหยิบอันนั้นเนี่ยมาให้แล้วนางก็ซื้อเป็นแบบว่า
โอ้โหมรกฏแบบว่าดิบๆอย่างนี้นะแล้วก็เป็นแบบว่าเสือเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยล่ะ
เอาอุ้งมือมาเกาะมรกตไว้อย่างเงี้ย ปึ้งอยู่อย่างเงี้ยแบบ

ส่วนใหญ่คนที่ไปงานอย่างนี้เป็นคนที่เราไม่รู้จักในสังคม
เพราะเรารวย พวกรวยจริงอะ

ก็เอามือมาเกาะขวดสไปร์
ถ้าสมมุติได้ดิฉันถ้าสมมติดิฉันจะพูดว่าเวลาเขาให้ของขวัญกับลูกน้องเขาเขาจะให้แต่หลุยส์วิต
ถูกหนูก็เคยได้อย่างนี้เหมือนบางคนอะชา
ฉันไปฉันไปเขาให้แอร์เมส
เคยได้จากเขาอะเป้กระเป๋า

เวลาเขาทำบุญที่วัดหนูไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวเขาวัดทุ่งเศรษฐีตรงหลวงพ่อเนรที่ดังๆเนี่ยหลวงพ่อเนรที่เก่งๆอะ
เวลาเขาทำบุญน่ะเขาทำบุญแชนเดเลียเท่าไหร่รู้ไหมสิบห้าล้านบาท

มาถวายวัดเลย เอาใส่โบสถ์ให้ประดับ ประดับให้ให้ให้เกิดความสวยงามไหนชื่ออะไร

ร้านหมูกระทะเนี่ยขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์ไปทับ
ขี่จักรยานยนต์ไปทับตัวเฮ่เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวเลขอะไรที่ทับเลขอะไรที่เอาไปซื้อ เข้าไปซื้อ
เก้าหนึ่งห้าสาม คือซื้อลอตเตอรี่เลย หกล้านเลย ถูก เออคือในระหว่างทางเนี่ยนาง

รถเขาอะ นางระหว่างทิศทางไปเหยียบตัวเงินตัวทอง

ทะเบียนรถหนึ่งใบ

ชื่อร้านธนพลหมูย่างเกาหลี
ตั้งอยู่ถนนสายบ้านนาบางอ้อนะฮะ

คืออะไรพี่รู้ไหม สามห้า คือ

ซึ่งเป็นกิจวัตรนางก็ขับรถกลับบ้านของนางอยู่แล้ว
วันนั้นปรากฏว่าไปเหยียบตัวเงินตัวทองเข้านะสิ

ฉันน่าจะมีโชคมีลาบว่ะ
ทำไมคิดงั้นแล้วไม่คิดไม่รู้สึกว่ากลัวเนอะ

แล้วปรากฏทะเบียนรถของตัวเองก็เป็นแค่
ในระหว่างนั้นก็เลยไปตามหา

พยายามหาแต่ดวงอะเจ๊ได้แค่ใบเดียวว่ะ

ซื้อมาในราคาแค่แปดสิบบาทด้วย

หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัล

หนึ่งตื่นเต้นมากจึงชวนสามี
หรือ เนี่ยนะฮะแล้วก็พ่อชวน

สภาเทศบาลตำบลพิกุล

ถูกลอตเตอรี่นะฉันขอแจ้งความไว้ก่อนเลย
แล้วก็ไปรับเงินที่สลากกินแบ่งรัฐบาล

ทำบุญแล้วก็สร้างบ้านใหม่โดยจะ
สัญญาว่าจะใช้จ่ายอย่างประหยัด
มีสติสตังค์ดีนะก่อนจะ

นี่อีกเรื่องหนึ่งค่ะมาร์คซักเกอร์เบิกออกลูกแล้ว

ชื่อแม็กซิมาชาน

เป็นมูลค่า หนึ่งจุดหกสอง ล้านบาท

ให้กับมูลนิธิชาญซักเคอร์เบิร์ก

มูลนิธินี้มุ่งเน้นเรื่องการสร้างเสริมการเรียนรู้
และการรักษาเยียวยารักษาโรคภัยและ

ยกให้การกุศลเลย

คือรวยแล้วแบ่งไปให้การกุศล

จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับสังคม

อยากผอมโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายไหม ไม่อยาก

ไว ๆนะนี่ พี่เป็นคนบอกหนูเองเหรอว่าเป็นไป ไม่ได้
นี่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมแห่งอังกฤษ

ไหวไหมล่ะนะทุกมื้อเลยนะ
ภายในสามเดือนนะลดเลยสี่กิโล
แต่กินน้ำผลไม้ในสูตรของไอ้โยยศวดีอะ

ต้องกินน้ำผลไม้อย่างเดียว

แต่สักพักนึงมันจะเป็นการดีท็อกร่างกาย
เหมียวทำวิธีนี้ได้หนูเชื่อว่าพี่ทำได้

ดีซ็อกอะไรของมันอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่เราก็เชื่อเรื่องออกกำลังกาย

ต้องกินเท่าไหร่เอาออกให้มากกว่า
อ๋อเหรอ เออ output ต้อง มากกว่า input ก็นี่ไง กิน ครัวซองไป ก้อนหนึ่งเดิน

หน้าดาราช่องเจ็ดไม่ต่อสัญญา
สรุปช่องเจ็ดเขาประกาศเองเลยจ้า คือช่องเจ็ด

บอกเลิกแอปได้แล้วเดี๋ยวฉันประกาศเอง
มาดูกันช่วงหน้าใครเอ่ยใครเอ่ย